สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาดีแบบนี้เจอเราสองคนเช่นเคยนะคะอยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มกันที่
หนุ่มแบงค์ปรีติหรือว่าแบงค์วงแคลชนั่นเองนะคะ
หลังจากที่เลิกรากันไปกับอดีตแฟนสาวนอกวงการมานานกว่า สิบสาม ปี
หัวใจของหนุ่มแบงค์ก็ว่างมาโดยตลอดเงียบสนิทเลย
แต่ว่าล่าสุดมีกระแสข่าวเมาส์บนโลกโซเชียลสนั่นมาก
ว่านุ่มแบงค์เนี่ยกำลังกิ๊กกักอยู่กับน้องมายอานิสอืม
จากซีรีส์เรื่องดังเกี่ยวกับ ถูกต้องสวยนะน้องคนนี้สวยสงครามนางงาม ค่ะ
แล้วก็อายุอนามเนี่ยต่างกันเกือบสิบปีเลยด้วยนะคะซึ่ง
แบงค์เองเนี่ยก็เลยโดนจับตามองว่าเฮ้ยกำลังกิ๊กกักอยู่กับน้องใหม่
นักแสดงสาวรุ่นน้องที่อายุอนามห่างกันเกือบสิบปีจริงหรือเปล่า
ชาวเน็ตบางคนยังสืบเสาะพร้อมกับงัดหลักฐานที่ดูเหมือนว่าจะมี
ซัมติงมาโพสต์ลงเว็บดังอีกด้วยงานนี้นักร้องหนุ่มขอตอบชัดเจนเลยนะว่า
น้องมายเนี่ยเป็นเพียงรุ่นน้องเท่านั้นพร้อมกับย้ำว่าตอนนี้โสดสนิท

ไม่มีจริงไม่มีแล้วมันรู้อยู่แล้วไงเห็นข่าวอยู่
ไม่มีก็คือคุยกันเรื่องกล้องแล้วก็ไม่มีอะไรก็พี่น้องปกติ
ไม่มีอย่าคิดไปไกลไม่มีตอนนี้โสดสนิทไม่คุยกับใครเลยแม้แต่คนเดียว
ก็เป็นพี่น้องกันเถอะถ้าจะห่างกันสิบกว่าปีขนาดนี้ดูจากแบบคือเราแบบ
คือตอนนี้ผมก็มีความสุขกับการอยู่คนเดียวเป็นแล้วนะ
ถ้าจะมีแฟนใหม่สักคนเนี่ย คือด้วยอายุหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
มันต้องแบบตั้งมันต้องแบบใช่ทุกอย่างแล้วก็แต่งงาน
คือผมเป็นคนถ้ามีแฟนเนี่ยจะคือเราทุ่มอะเราก็ทุ่มแบบ
ต้องหารครึ่งชีวิตกันถ้าเราต้องหารครึ่งชีวิตกันแล้ว
แล้วถ้าสักวันหนึ่งมันไม่เวิร์คเราก็ต้องคือต้องจริงจัง
พี่แบงค์ดูเครียดนะคะ ใช่
คือดิฉันฟังแบบนี้คุณต้องบอกว่าดิฉันก็แอบเชื่อพี่แบงค์
แต่พอเข้าไปหาข้อมูลในโซเชียลเนี่ยว่าไง
คือชาวเน็ตเก่งมากนะเข้าไปดูภาพของพี่แบงค์

และไม่ค่อยกดไลค์ใครแต่ว่าน้องมายเนี่ย
แบงค์กดไลค์ทุกวันกดไลค์ทุกภาพ
แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าที่สะกิดใจตรงนี้

ไม่ใช่คือน้องมายเนี่ยเขาอยู่หาดใหญ่
ดิฉันก็เข้าใจแบบคุณว่าเออชอบกินไก่ทอดเหรอ
ชอบอาหารใต้หรือเปล่าอย่างนี้